ระหว่างซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรนักฟุตบอลทีมชาติไทย
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศสดกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเวลาสิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
โดยหลังจากนี้ครับแฟนฟุตบอลชาวไทยยังคงต้องรออีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจึงจะทราบผลครับ

โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นอาจจะไม่เดินทางมาเซ็นสัญญาทำทีมชาติไทยครับ
แต่ว่าล่าสุดเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็ได้เดินทางมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อเจรจารายละเอียดสัญญาที่ยังไม่ลงตัวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ

โดยมีนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศเป็นผู้ให้การต้อนรับ
ที่โคซิโก้นั้นจะเดินขึ้นไปบริเวณชั้นสองเพื่อเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในทันทีครับ
ว่าประเด็นที่จะมีการพูดถึงในวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของผู้จ่ายภาษี
เรื่องของสัญญาสิทธิประโยชน์และแผนงานคาดว่าจะใช้เวลาเจรจาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้เดินทางมาที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลในช่วงเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
พร้อมกับเรียกประชุมสภากรรมการอย่างเร่งด่วนครับ
ส่วนสื่อมวลชนนะครับก็ยังคงปักหลักรอความคืบหน้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
จะได้ทำทีมชาติไทยต่อหรือไม่ครับ
ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ในวันนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้มีการเข้ามาเจรจาและพูดคุยกันนะครับ
แต่ว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยครับจะได้รู้พร้อมกันหลังจากนี้ในช่วงบ่ายนะครับ
โคสิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นจะยังคงเป็นโค้ชทีมชาติไทยต่อหรือไม่ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
หากมีความเคลื่อนไหวใดทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ